ว้าว
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้

ง่าย
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
วันละนิดจิตแจ่มใสนะคุณผู้ชมนะ
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านบุมะค่าตำบลมาบตะโกเอน
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
มาพบกับคุณพรชัยนาธนอม
ที่ได้ใช้พื้นที่บริเวณบ้านจำนวนหนึ่งไร่
ทดลองทำการเกษตรรูปแบบต่าง
อย่างการเลี้ยงไก่สายพันธุ์ซิลกี้
สุดน่ารักเกินปุ๋ยมุ้ยจนประสบความสำเร็จครับ
แล้วคุณพรชัยคิดยังไงถึงได้มาเลี้ยงไก่สายพันธุ์นี้ครับ
แถวนี้ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงเป็นพวกไก่เนื้อไก่แจ้
พอดีผมเองก็กลับว่าจะทำคาเฟ่ด้วย

คุณพรชัยยังบอกอีกว่าไก่ซิลกี้ที่ตัวเองนำมาเลี้ยงนั้น
ลงทุนซื้อมาจากต่างประเทศนะ
คู่ละประมาณ สี่พันถึงห้าพัน บาทผ่านทางช่องทางออนไลน์
นอกจากนี้ยังสั่งซื้อไก่สายพันธุโปแลนด

และคิดว่าเป็นช่องทางการตลาดที่น่าสนใจ
ที่จะเพาะเลี้ยงพันไก่ขายครับ
ซึ่งตอนนี้คุณพรชัยสามารถเพาะพันไก่ได้แล้วสามรุ่นนะครับ

และกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมเพาะพันธุ์สร้างโรงเรือนเพิ่ม
เพื่อส่งขายตามท้องตลาด
สำหรับวิธีการเลี้ยงไก่สวยงามหรือไก่แฟนซีแบบนี้
ก็ไม่ต่างจากการเลี้ยงไก่ทั่วไปนะครับ
โดยจะสร้างโรงเรือนและปูพื้นด้วยแกรบ
ส่วนอาหารก็ให้อาหารไก่เนื้อธรรมดา
ให้ย่าและวิตามินเสริมเพื่อให้ไก่สุขภาพดีนั่นเองครับ
การฟักไข่นั้นเขาจะใช้ตู้อบนะครับ
เพราะไก่ชนิดนี้จะไม่กกไข่เอง

ราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่ตามอายุของไก่และความสวยงามด้วย
อายุลูกไก่ หนึ่งถึงสอง เดือน ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ส่วนอายุ สามถึงสี่ เดือน ราคาอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียว
ก็ได้สร้างกำไรให้กับเขาได้ไม่น้อยนะและอาจจะ
ของพี่น้องเกษตรกรในอนาคตก็เป็นไปได้
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและสามารถ
ดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง